คุณผู้ชมครับมาถึงเวลาที่เราจะติดตามที่สุดของปรากฏการณ์ข่าวที่สุดแห่งปีประจำวันนี้ครับ
วันนี้เราจะนำเสนอคือที่สุดของข่าวดราม่าจะเป็นเรื่องอะไร
ติดตามพร้อมกันนะครับใน สิบสี่ ปรากฏการณ์ข่าวสุดยอดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้

กลายเป็นทุกขลาบหลังร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลอดีตตำรวจวัยเกษียณ
นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งเลขห้า
มเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่ง ชุด ห้า ใบ มูลค่า สามสิบ ล้านบาท
แต่กลับถูกอายัดเงินรางวัลเพราะมีครูปรีชาไคร่ครวญ
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ไปแจ้งความว่าซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้เหมือนกันแต่หายไป
เรื่องที่เกิดขึ้นนำไปสู่ความโอละเวงเมื่อทั้งสองฝ่าย
งัดหลักฐานมายืนยันว่าเป็นเจ้าของตัวจริง
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสลากเจ้าปัญหาชุดนี้เป็นของใครกันแน่
ครูปรีชายืนยันว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้
มาจากแผงขายประจำในตลาดเรสซิตี้ในอำเภอเมือง
ช่วงเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
โดยมีแม่ค้าสลากยืนยันหนักแน่นถึงสามคน
ครูปีชาซื้อสลากชุดนี้ไปจริง
โดยซื้อทั้งหมดสี่ชุดชุดละห้าใบ
ซึ่งห่อหุ้มด้วยพลาสติกแยกชุด
ราคาชุดละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตกใบละ หนึ่งร้อยสิบ บาท
โดยแม่ค้าอ้างว่ามีเลขเจ็ดสองหกซึ่งเป็นเลขดังในงวดนั้น
และมีการรวมชุดไว้ให้เฉพาะลูกค้าประจำ
ไม่ได้นำขึ้นวางขายบนแผง
โดยเฉพาะครูปรีชาที่มาซื้อจนคุ้นเคย
และงวดนี้ก็โทรศัพท์ไปสั่งเลขท้ายสองหกไว้
แต่แม่ค้าเองก็ไม่ทราบว่าครูปรีชาไปทำหายที่ไหน
ขณะที่ครูปีชาเองก็ไม่สามารถยืนยัน
แต่คาดว่าน่าจะหายที่ตลาดเลสซิตี้
เพราะหลังซื้อสลากทั้งสี่ชุดมาแล้ว
ได้ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วเดินไปซื้อของในตลาด
กลับมาถึงบ้านก็หาชุดเลขท้ายเจ็ดสองหกไม่พบ
โทรศัพท์ไปถามแม่ค้าก็ยืนยันว่าได้มอบเลขชุดดังกล่าวให้แล้ว
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทราบผลว่าตัวเองถูกรางวัล
แม่ค้าสลากก็มาหาถึงบ้านแสดงความดีใจ
แต่ครูปีชายังหาสลากชุดนั้นไม่พบ
จึงไปแจ้งความเพื่อนำไปแจ้งกองสลากทำเรื่องอายัด
กระทั่งกองสลากแจ้งกลับมาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ว่ามีคนนำสลากชุดนี้ไปขึ้นเงินรางวัล
ตามตัวจนพบคือร้อยตำรวจโทจรูล
จึงมีการเจรจากันเพราะไม่ต้องการให้เป็นคดีความ
แต่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้พร้อมพิสูจน์ความจริง
โดยร้อยตำรวจโทจรูลยืนยันว่าซื้อสลากชุดนี้มาจริง
ช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ตลาดเรดซิตี้เหมือนกัน
แต่จำแม่ค้าไม่ได้ซื้อมาในราคาชุดละเจ็ดร้อยบาท
ตกใบละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
นอกจากนี้ยังมีนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายความฝั่งอดีตตำรวจที่ออกมาเปิดเผยว่า
เรื่องนี้อาจทำเป็นขบวนการ
เพราะมีการนัดเคลียร์กันที่บ้านของนายตำรวจระดับสูงคนหนึ่ง
ทั้งๆที่คดีนี้ไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้
ก่อนที่จะพาอดีตตำรวจไปชี้จุดซื้อสลาก
และหน้าบ้านของนายตำรวจใหญ่ที่อ้างว่า
ถูกเรียกให้ไปเจรจายอมความเพื่อไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
โดยอาจจะแบ่งเงินกับครูปีชา
ซึ่งร้อยตำรวจโทจรูลไม่ยินยอม
เพราะมั่นใจรางวัลนี้เป็นของตัวเองเพราะซื้อมาจริง

ร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของนายตำรวจระดับสูงในจังหวัดกาญจนบุรีว่าทำผิดวินัยหรือไม่
นอกจากนี้ทนายสิทธายังเปิดเผยพยานอีกสองคนชาวจังหวัดกาญจนบุรี
แม่ค้ายังเชียร์ให้ซื้อเลขท้ายสองหกแต่ราคาแพงจึงไม่ได้ซื้อ
โดยที่ออกมาให้ข้อมูลเพราะจะแสดงให้เห็นว่าเลขท้ายสองหกก็มีวางขายบนแผง
ไม่ได้ถูกเก็บไว้ให้ลูกค้าประจำเหมือนที่แม่ค้าบอก ก็ยิ่งทำให้อดีตตำรวจมั่นใจมากขึ้น
พร้อมท้าพิสูจน์ให้รู้ความจริง ร้อนถึงตำรวจกองปราบปรามต้องลงพื้นที่ร่วมสอบสวน
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำกับดูแล
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร
จึงยังเป็นข้อสงสัยว่าใครคือเจ้าของสลาก สามสิบ ล้านบาทตัวจริงกันแน่